ครูเป็นครูสาวที่โดนบีบบังคับ

แล้วโดนมองว่าเป็นอาชีพกลางคืน
จัญญาบันวิชาชีพครูฮะ
ครูเจนอายุสามสิบปีเป็นอดีตครู

อดีตครูวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งที่ยะลาเนี่ย
โพสต์ภาพอันนี้เป็นหนังสือลาออกครับ ค่ะ
ลงวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ระบุเหตุผลเนื่องจากรับจ๊อปร้องเพลง
จัญญบันความเป็นครู

เธอโดนบีบให้ลาออกจากครูเพราะผิดจัญญาบัน

โดนบูลลี่มาตลอดในชีวิตฉัน

ครูร้องเพลงรับงานเสริมผิดตรงไหน

นี่ก็เป็นคลิปในติ๊กต๊อกของเธอนะ

เธอบอกว่าครูร้องเพลงผิดตรงไหน
เป็นครูห้ามร้องเพลงงานนอกห้ามร้องเพลงกลางคืน

ครูเจนยังบอกเธอเป็นครูในวิทยาลัยเอกชน

แต่มีคนไปแคปรูปที่เธอไปร้องเพลง

มาไม่เหมาะสมนะแบบนี้ ครูเจนก็ยอม
รับตรงไปว่าก็รับงานร้องเพลงแต่ไม่ได้ร้องประจำนี่
แต่โรงเรียนแจ้งว่าที่ไปร้องกลางคืนมันผิดจัญญบันการเป็นครู
จะให้ลาออกแล้วให้เหตุผลอีกเหตุผลนึงด้วยว่า
ครูเจนคุณลาป่วยบ่อยนะ ในหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมาครูเจนแย้งว่า ฮะเหรอ
เธอลาป่วยไปแค่สามวันเองนะ ต่อมาเนี่ย ก็มีใบลาออกมาวางไว้บนโต๊ะเลยครับ อ๋อ
ทางโรงเรียนบอกถ้าครูถ้าครูเจนเนี่ยลาออกนะจะคืนเงินประกัน สามหมื่น บาท
ซึ่งปกติแล้วโรงเรียนเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ
ถ้าทำงานไม่ถึงสามปีเนี่ยโรงเรียนจะไม่คืนประกันแต่เนี่ยเดี๋ยวจะคืนให้
พอทำแบบนี้มี เขาเรียกว่าปฏิกิริยามาจากโรงเรียนแบบนี้
ครูเจนก็เลยรู้สึกว่านี่ไงบีบให้เธอลาออกใช่ไหม
เธอออกก็ได้ตัดสินใจลาออกเลย
เจนยังบอกอีกว่าไม่เสียใจเลยที่ลาออก
แต่เสียใจตรงที่อาชีพร้องเพลงโดนดูถูกมาตลอด

เหมือนคนยังมองว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกิน

ทำไมล่ะเป็นครูแล้วร้องเพลงไม่ได้เหรอเออ
ก็เป็นอาชีพที่มอบความสุขให้กับคนอื่นนะ

ใช่เธอลาออกไปแล้วพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต

รับจ๊อปร้องเพลงผิดจัญญาบันความเป็นครู

ถ้าเป็นครูผู้ชายไปรับจ๊อปร้องเพลงตามร้านอาหาร

แล้วไม่ได้เบียดเวลาราชการด้วยนะ

เพื่อนที่เป็นคารุศาสตร์เอกดนตรี

เกิดเป็นครูสอนนัตตสินครูสอนดนตรีแบบนี้

แต่เรื่องนี้ก็มีความเห็นมาจากว่าที่
สสพรรคก้าวไกลอย่างคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะ

คอมเมนต์ว่าการรับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารเป็นอาชีพสุจริตไม่ผิดกฎหมายใด
ผมขอแนะนำด้วยความปรารถนาดีว่าผู้อำนวยการควรระงับการลาออกของครูเจนโดยทันทีครับ